ฉันจะพาไปดูอีกหนึ่งงานที่สนุกสนานมาก
เพราะมันคือการแข่งขันการทำหลามข้าว
เป็นวิธีการปรุงอาหารของชาวคุระบุรีจังหวัดพังงา

งานยิ่งใหญ่สนุกมากเลยค่ะคุณ เฮ้ยแต่ว่างานนี้

ไม่ใช่ไฟไหม้ดิคุณตกออกตกใจหมด
ควันขมงโฉงเฉง เขาจุดเตาเขาจุดเตาคุณเห็นไหม มันก็ต้องไหม้สินะเนี่ย
ไม่ใช่ไฟไหม้แต่อย่างใดนะคะคือมันเป็นวิธีการแข่งขันหลามข้าวปรุงอาหารของชาวคุระบุรี
ที่นี่เนี่ยนะเขาก็เลยมีการจุดเตาแข่งขันกันแบบนี้
คือแค่จุดเตานี่ก็ใช้เวลาปลาไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะ
จัดขึ้นภายในตลาดบขศคุระบุรีอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงา
ทางอำเภอเขาจัดการแข่งขันนี้ขึ้น
ในการแข่งขันก็จะให้ผู้ที่เข้าร่วมแข่งขันเนี่ยนะคะ
ทำหลามข้าวหรือเรียกง่ายก็คือการหุงข้าวด้วยกระบอกไม้ไผ่
แต่ละทีมเขาก็จะมีเทคนิคการหลามข้าวที่มันแตกต่างกันออกไป
ก็เราก็จะได้เห็นวิธีการหลามข้าวที่ถือว่าเป็นอะไรที่หาดูได้ยากนะคุณ
เห็นไหมคะแต่ละทีมเขาจะมีแบบว่าขั้นตอนของเขา
อันนี้ใส่น้ำลงไปตรงกลางบ้างอะไรแบบนี้
บรรยากาศการแข่งขันนะคะเป็นการแข่งขันที่ทั้งคนแข่งทั้งกองเชียร์
ร่วมลุ้นกันอย่างใจจดใจจ่อเลยว่าลุ้นว่าข้าวที่หลามออกมาเนี่ยมันจะสุกหรือมันจะเสาร์อาทิตย์
มันจะสุกหรือมันจะดิบไม่ใช่ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร
มันจะสุกไหมมันจะดิบไหมมันจะทานได้หรือเปล่านะคะ
กว่าข้าวจะสุกกระบอกก็ไหม้บางทีมเขามีแบบนั้นเหมือนกัน
งานนี้เขาไม่ได้แข่งกันแค่หลามข้าวอย่างเดียวนะจ๊ะ
เพราะว่าหลามข้าวแล้วก็จะต้องมีเมนูอาหารอีกหกอย่างให้กับคณะกรรมการได้ชิมกันด้วย
นี่ค่ะงานนี้จะแข่งกันทำเฉยมันก็แม่มันจะดูแบบว่าเรื่อยเกินไป
การแข่งขันเขาก็เลยต้องมีการแข่งขันประชันฝีมือที่มาพร้อมกับลีลา
แต่ละทีมลีลาจัดเต็มแค่ไหนไปดู
นี่เป็นไงลีลาของ
กองเชียร์และผู้เข้าแข่งขันแต่ละทีมนะคะคุณ
จัดเต็มมากเลยนะลีลาที่พริ้วมากนะอยากจะไปร่วมเต้นด้วยอยากจะส่งคุณชนะไปด้วยเหลือเกิน

ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ

ไปดูข้าวที่หลามกันเอาไว้ด้วยนะคะ
เขาแข่งขันกันอย่างสนุกสนานเฮฮาเลยถึงท่าเต้นจะจัดเต็มขนาดไหนแต่เขาก็ไม่ลืมกันทำข้าวที่เขาเตรียมกันเอาไว้เพราะว่าอาหารของแต่ละคนคุณดูนะคะ
โอ้โหลีลาไม่ธรรมดาจริง
อาหารที่ทำออกมาหน้าตาก็น่ารับประทานทั้งนั้นเลย
และทีมที่เข้าตาคณะกรรมการที่สุดโดยเฉพาะชื่อทีมนั่นก็คือ

ร้อยอยากหาย มัน

รอยแบบรอยจนง่ายอะ
อร่อย อร่อยจนอร่อยจนหงายอะ

ว่าน้องใบตองเขาแปลถูกหรือแปลผิด

อร่อยจนแบบหงาย ใครที่ดูอยู่ทางภาคใต้หรือเป็นชาวใต้นะ

เออใช่ปะ ใช่
เขาบอกว่าแปลว่าอร่อยจนหงายหลังไปเลยแบบนี้
แปลว่าอร่อยเด็ดอร่อยจริงนะคะ
แต่ว่าไม่ต้องห่วงกรรมการชิมแล้วไม่หงายต่อเก้าอี้
เพราะว่าเมนูเขาคุณดูหน้าตา

เขาต้องมีการจัดตกแต่งจัดจานในกระบอกไม้ไผ่แล้วก็เมนูต่างที่น่าทานมาก
นี่น่าจะเป็นต้มทิ

เคยที่แปลว่ากะปิที่ปะโท
แต่ละเมนูน่าทานจริงแล้วก็ทานได้จริงนะคะ

ใช่แล้วก็คือทีมร่อยอยากให้
ความสนุกสนานของการแข่งขันของชาวใต้

สนุกสนานคึกคื้นนะเป็นกิจกรรมสมัครสมานสามัคคี
ใครที่มีความสามารถเชี่ยวชาญด้านการทำอาหารก็ทำไป
ใครมีความชำนาญในการเต้นก็เต้นไป

แต่ที่สำคัญอย่าลืมข้าวจะไหม้
เต้นนานไปเดี๋ยวเข้าไปนะจ๊ะ